คุณผู้ชมครับเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์
หลังจากที่สื่อดังต่างประเทศเนี่ยนำเสนอข่าวกรณีที่มีเด็กม้งสองคน
ยืนถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวบริเวณบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
แล้วก็กล่าวอ้างว่าเด็กสองคนนี้เป็นคนที่ขโมยทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวไป
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านออกมาตอบโต้เรื่องนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับว่าความคืบหน้าล่าสุดเป็นยังไงครับ
กรณีที่เว็บไซต์ข่าวออนไลน์ของต่างประเทศนะครับ
ลงข่าวอ้างว่าเด็กม้งสองคนที่ยืนถ่ายรูปเชิงบันไดนาควัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
จังหวัดเชียงใหม่เป็นโจรขโมยนาฬิกาข้อมือของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
จนกระทั่งภาพนี้นะครับก็แชร์ออกไปเรื่อยครับ
แล้วก็แชร์ไปทั่วโลกสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับเยาวชนชาวเชียงใหม่เป็นอย่างมาก
ล่าสุดนะครับนายเมธาพันธ์เฟื่องฟูกิจการผู้ใหญ่บ้านบ้านม้งดอยปุยตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็พาเด็กหญิงที่อยู่ในภาพสองคนเนี่ยอายุเจ็ดขวบคนหนึ่งสิบขวบอีกคนนึง
มาให้การกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่พร้อมกับบอกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภาพที่ปรากฏเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา
โดยปกติแล้วนะครับช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนเด็กนักเรียนในหมู่บ้านก็จะแต่งตัวด้วยชุดประจำเผ่าม้ง
มายืนอยู่บริเวณหน้าบันไดทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพเพื่อหารายได้พิเศษ
โดยให้นักท่องเที่ยวเรียกไปยืนคู่ถ่ายภาพด้วย
หลังจากที่มีข่าวว่าเด็กขโมยนาฬิกาข้อมือชาวต่างชาติ

แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าเด็กทั้งสองคนไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นมาก่อน
และเพื่อความบริสุทธิ์ใจจึงพาเด็กมาพบกับตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่
และอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับเด็กด้วย
ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ วันนี้ต้องเคารพสิทธิของความเป็นละอ่อนด้วยบางทีละอ่อนไม่ได้มีโอกาสที่จะต้องไปอธิบายหรือว่า

คือหลักก็คือต้องเคารพสิทธิของเด็กด้วย

ไปยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ยังไงบ้าง

เรื่องนี้ในขณะที่นายวัลลบนามวงพรมครับ
ประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร

จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจตู้ยามหน้าวัด

จึงอยากขอความเป็นธรรมให้กับเด็กที่ตกเป็นข่าวด้วย

ตอนนี้ทางวัดสั่งให้เด็กชาวเขางด
มารอยืนถ่ายภาพกับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ